ส่งขายต่างประเทศเลยนะคะ
ใช้คำว่ารายได้เสริมไม่ได้แล้ว

เออนั่นเป็นยิ่งกว่ารายได้หลักของชีวิตอีก
ใช่ค่ะฟาร์มจิ้งหรีดที่เห็นนี้คือฟาร์มจิ้งหรีดชุติการนะคะในตำบลศรีสัชนาลัย
จังหวัดสุโขทัย มีนางสาวชุติการเจ้ยเจ้าอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นเจ้าของฟาร์มแห่งนี้ค่ะซึ่งคุณชุติการก็เล่าว่าตนเองนั้น
จบปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ปัจจุบันทำงานเหมือนกันนะคะ งานหลักคือ ครับ
หัวหน้าสำนักงานประหลัดเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัย
ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เห็นเพื่อนเลี้ยงจิ้งหรีดขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าแมลงทอด
ประกอบกับเห็นมีร้านขายแมลงทอดเพิ่มมากขึ้นอันนี้ต้องยอมรับนะคะ
สุโขทัยพิษณุโลก ร้านแมลงทอดนี่เยอะจริงๆนะคะ ครับ
ปรึกษากับแฟนเลยแล้วก็ทดลองทดลองเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเสริม
โดยต่อเติมหลังบ้านของตัวเองนี่แหละเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่
ช่วงแรกบอกว่าไม่มีความรู้นะคะประสบปัญหามากมายเลยค่ะ
ทุนไปหลายหมื่นบาทแต่ว่าไม่ย่อท้อค่ะ
ศึกษาวิธีการเลี้ยงอย่างจริงจัง
ทำให้รู้ว่าวงจรชีวิตของจิ้งหรีดเป็นอย่างไรนะคะ
ถึงจะดูแลได้อย่างถูกวิธีค่ะ
ปรากฏว่ามียอดสั่งซื้อเข้ามาจากหลายจังหวัด
รวมถึงแม่ค้าในสุโขทัยที่รู้ข่าว
ก็มาติดต่อขอซื้อไปทอดขายด้วยเช่นกัน
จึงขยายพื้นที่เลี้ยงออกไปอีกนะคะ
ต้นปีที่แล้วมีคนมาติดต่อขอซื้อจิ้งหรีด

สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ อ่าญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษด้วยนะคะ โอ้โห ส่งออกนะ
ก็ได้มีการปรับวิธีเลี้ยงเป็นแบบออร์แกนิค

จิ้งหรีดมีความสะอาดทั้งภายนอกและก็ภายในค่ะ
มีออเดอร์จัดส่งเดือนละสิบตันนะคะ
ตกประมาณเดือนละสองแสนบาทค่ะ ครับ
ก็สำหรับจิ้งหรีดทำเป็นอาหารได้หลายอย่าง

ก็ได้ชุบแป้งทอดก็ได้
ใช่ค่ะก็เป็นอาหารยอดฮิตของคนไทยไปแล้ว
นะครับคนต่างชาติก็ชอบแล้วเดี๋ยวนี้แมลงอะไรแปลกเนี่ยนะฮะ
รสชาติเขาก็ไม่แปลกนะคือรสชาติเขามัน
พอรับประทานได้พอ พอรับได้อ่าฮะ
หลายคนที่อาจจะมองว่าเอ๊ะแปลกไม่กล้าทานลองดู